เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการเคลื่อนขบวนของทางกลุ่มผู้ชุมนุมในเช้าวันนี้นะครับ ครับ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับ
ซึ่งจะถือได้ว่าเป็นจุดสุดท้ายที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินขบวนมาถึงที่นี่นะครับ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้มีสื่อมวลชนจากหลายสำนักเกาะติดบรรยากาศอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สะพานมัฆวานรังสรรค์กันนะครับ
ให้ดูบริเวณทางสะพานนี่นะครับ
บริเวณตรงนี้ก่อนเป็นถนนราชดำเนินนอกนะครับที่ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะเดินทางเข้ามาที่บริเวณจุดนี้
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการตั้งแบรีเออร์รวมไปถึงรั้วรวดหนามนะครับ
บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ ทุกสะพาน อย่างแน่นหนานะครับ
มี barrier ตั้งประมาณ สองถึงสาม ชั้นนะครับให้คุณผู้ชมดูสูงๆเนี่ยนะครับ
บารีเออร์ ในชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามรวมไปถึงมีรั้วรวดหนามนะครับ
ความสูงเนี่ยประมาณสองเมตรครึ่งได้นะคือสูงกว่านี่นะฮะ
ดูถ้าเกิดว่าจะเห็นมีคนยืนอยู่ก็สูงกว่านะฮะประมาณสองเมตรครึ่ง
ส่วนบรรยากาศด้านในนะครับ ซึ่งถ้าเกิดก้าวเข้าไปในสะพานมัฆวานรังสรรค์แล้วก็จะเป็นพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้ภายในทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ตรึงกำลังอยู่ภายในทำเนียบรัฐบาลภายในหลังของสะพานมัฆวานรังสรรค์ อยู่ตรงนี้นะครับ

ปักหลัก รอรายงานข่าวกันอยู่ตรงนี้

เราก็ต้องรอกันต่อไปว่ากลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุม
จะเดินทางมาถึงที่นี่ตอนไหนซึ่ง
ทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็พยายาม
ที่จะ ปิดกั้นถนนต่าง
ที่จะเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลทุกเส้นทางนะครับ ให้คุณผู้ชมดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
ถนนเป็นสะพานเหมือนกันนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามี แบรีเออร์นะครับ
อยู่สามชั้นด้วยกันเหมือนกัน แล้วก็มีลวดหนามถึงสองชั้น
วางซ้อนกันค่อนข้างที่จะเต็มสะพานเลยนะครับ
ขณะเดียวกันเราก็ได้ข้อมูลมาว่าบริเวณจุดใกล้ทำเนียบทุกจุด
มีการวาง barrier แบบนี้ โดยเฉพาะทำเนียบรัฐบาลเองนะครับ
ก็ ปิดไม่ให้เจ้าหน้าที่ต่างเข้าไป
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของในทำเนียบเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านในด้วยนะครับ
หลายคนก็มาบ่นว่า ไม่ทราบว่ามีการปิดแล้วก็ต้องลางานหยุดงานกันไปวันนี้นะครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศตรงนี้ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีสื่อมวลชนอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของสะพานมัฆวานรังสรรค์
ซึ่งเมื่อช่วงเช้านะครับทีมข่าวของเรา ก็ไปที่บริเวณอ่า
คลองเปรมประชากรบริเวณวัดเบญก็มีการตั้ง barrier เช่นเดียวกันนะครับ
ค่อนข้างที่จะหนาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
บริเวณตรงนี้ ที่สะพาน รังสรรค์ นะครับคุณคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับผมกำลังเจ้าหน้าที่ที่วางกำลังอยู่บริเวณนั้นเนี่ย
จากการประเมินด้วยสายตานี่ดูแล้วมากน้อยขนาดไหนคะมากน้อยขนาดไหนคะ
ประมาณที่ประเมินดูน่าจะประมาณสามกองร้อยนะครับ
ที่ได้ข้อมูลมาเมื่อสักครู่นี้ก็ตึงกำลังกันอยู่ข้างใน
ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ได้มาจากอ่า
จังหวัดสระแก้วนะครับที่ได้ข้อมูลมาก็มีจากที่อื่นด้วย
ก็นั่งตรึงกำลังกันอยู่ด้านในนะครับรอบรั้วทำเนียบรัฐบาล
นะครับแล้วก็บริเวณถนนด้วยครับผม สัญญาณค่อนข้างจะเบาหน่อย
คุณศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับผม ได้ยินสัญญาณชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนครับชัดเจนครับจะถามว่าตอนนี้เนี่ยในจุดนั้นหลังจากที่แกนนำเขาประกาศว่าเดี๋ยวแปดโมงเนี่ย
จะมีการเดินไปทำเนียบตรงนั้นมีกลุ่มผู้ชุมนุมไป
ไปรอบ้างหรือยังหรือว่ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมบ้างไหมฮะ
จุดตรงนี้ยังไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมมาเลยนะครับจากการสังเกตตั้งแต่เช้ายังไม่มี
แม้แต่คนเดียวนะครับมีเพียงแค่เจ้าหน้าที่รวมไปถึงสื่อมวลชน
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ สามสิบ ชีวิตอยู่บริเวณตรงนี้
แต่ยังไม่เห็นกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับครับ เท่ากับว่าถ้าประเมิน
สถานการณ์ณขณะนี้ตามที่ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ตำรวจแจ้งไว้
ก่อนหน้านี้นั่นหมายความว่าจุดสะพานวัดความรังสรรค
น่าจะเป็นจุดที่อาจจะต้องขอตรึงกำลังกันไว้แล้วก็ให้ผู้ชุมนุมมาได้เท่านี้
ใช่ไหมครับคุณศักดิ์สิทธิ์ ถูกต้อง ใช่ครับเพราะว่าจุดตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสุดท้าย
กลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินทางมาแล้วก็จะเป็นจุดที่จะเข้าทำเนียบรัฐบาล
ที่อยู่ขวามือของผมตรงนี้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าข้าม สะพานมัคควานรังสรรค์ไปได้
ก็จะถึงธรรมเนียบรัฐบาลเลยแต่ว่าจุดตรงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุด
ในการตั้งแบรีเออร์แล้วก็รั้วรวดหนามตรงนี้นะครับ ก็คาดว่าต้องมีเจ้าหน้าที่อีก ครับ
ครับ คือจุดตรงนี้เนี่ยจะมีเส้นทางสะพานข้ามไปแล้วก็จะเข้าทำเนียบอีกช่องหนึ่ง
ได้ แต่ถ้าตรงไปก็จะเป็นแยกก็ไปเลี้ยวขวาเข้าถนนพิศนุโลก ค่ะ
ก็เข้าธรรมเนียบได้เหมือนกัน เพราะ ฉะนั้นจุดเนี้ยมันจะ เข้าอยู่ได้ อ่า ครับ ผมตรงนู้นก็มีจุด ตั้งเหมือนกัน
สองสองสามสองสามทางอะตรงเนี้ยครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตรึงไว้ตรงนี้
ก่อนใช่ไหมฮะ แต่มาถึงแล้วเนี่ยจะมีการเจรจาพูดคุยกันยังไง
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับทางแกนนำผู้ชุมนุมอันนี้ต้องรอดูสถานการณ์ ใช่
ฮะจากจากภาพที่เราเห็นในภาพของคุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เห็นยังมีรถวิ่งผ่านเส้นทางนี้อยู่แสดงว่ายังไม่มีการปิดการจราจรใช่ไหมครับ
เส้นทางถนนราชดำเนินนอกยังคงเปิดอยู่บางจุดนะครับ
ทางนี้ยังคงวิ่งได้ แล้วก็ถนนเลียบคลองก็ยังคงวิ่งได้อยู่นะครับ
เพื่อให้การสัญจรเนี่ยสามารถใช้บริใช้ใช้การได้
ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอัมพาตทั้งหมดตรงนี้แล้วก็แต่ว่ารอบธรรมเนียบรัฐบาล
ถนนที่จะเข้าทำเนียบเนี่ยถูกสกัดปิดหมดทุกเส้นทางนะครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงรายงานเข้ามาต่อได้นะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์ครับช่วงนี้ขอบพระคุณนะครับ ครับขอบพระคุณครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะคะจาก